เปิดปากกับภาคภูมิ
ฉันขอสัญญาค่ะ
ว่าดิฉันจะทุ่มเททำงานอย่างหนัก

โดยขอใช้ประสบการณ์ สามสิบ ปีที่ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน

เพื่อร่วมกันเปลี่ยนประเทศไทย

ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้สำเร็จค่ะ
เราจะต้องบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้ว่า
คนที่ล้มล้างรัฐธรรมนูล

หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยครับท่านผู้ชมครับ
ไทยสร้างไทยเชื่อว่าทุกท่านณวันนี้

เพิ่งผ่านการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมมา
เหมือนกับเป็นการเปิดตัวลงสนามการเมือง
ครั้งแรกและครั้งนี้คือศึกใหญ่
การเลือกตั้งสสเลือกตั้งสสหกหก
นโยบายจุดยืนต่างของพรรคไทยสร้างไทยจะเป็นอย่างไร
วันนี้ผมคุยกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ ผ่านงานการเมืองมาหลายยุค
สมัยการเลือกตั้งก็ผ่านมาหลายครั้ง
คุณหญิงสุดารัฐฮะตอนนี้เป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยเนี่ย
คือถ้าจะย้อนไปในในยุคสมัยต่างๆเนี่ย การเมืองไทยในช่วงเวลาไหนที่คิดว่ามันมันโหด
มันเหนื่อยที่สุดสำหรับคุณหญิงสุดารัฐ
โอ้ไม่เคยสบายนะ แต่ว่ามันเป็น คือความเป็นนักการเมืองเนี่ย
มันไม่เคยสบายหรอกมันเหนื่อยมาตลอด
ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่เป็นสสพี่ก็เป็นในยุคที่หลังการรัฐประหาร
เป็นสอสอปีสามห้า นะ กงล้อการเมืองมันเหมือนปัจจุบันนี้เลยนะ
แต่ปัจจุบันนี้มันเลวร้ายกว่าเท่านั้นเอง
คือตอนนั้นก็มีการรัฐประหารปีสามสี่แล้วก็เขียนรัฐมนูล
เพื่อที่จะให้มีเลือกตั้งปีสามห้าแล้วก็เขียนลำนูนสืบทอดอำนาจ
โดยให้คนนอกที่ไม่เป็นสอสอเนี่ยมาเป็นนายกได้
แล้วตอนนั้นพลเอกสุจินดาก็บอกว่าไม่เป็นคนเป็นคนทำรัฐประหาร

ท้ายที่สุดก็ไปรับตำแหน่งนายกจากรัฐมนูลที่ตัวเองเขียนขึ้นมาสืบทอดอำนาจ
แล้วประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมา

ตอนนั้นได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมายจาก พลตรีจำลองศรีเมือง
หัวหน้าพักพลังธรรมที่สังกัดพักพลังธรรม

เป็นสอสอไม่กี่วันโดนท่านจำลองใช้บอกว่า
ให้ถือจดหมายไปเจรจากับคุณสุจินดาให้เขาลาออก

ฉลาดคุณพูดเจรจาเก่ง
แล้วก็เชื่อว่าคุณจะเข้าพบได้

แล้วก็เดินข้ามถนนเข้าสภาไป ก็วิ่งเข้าวิ่งออกสภากับเวทีปราศัยด้านหน้าสภาอยู่แล้ว เดิน
เข้าไปก็ไปถึงหน้า ห้องนายกซึ่งอยู่หลังบัลลังก์ ก็ไปขอพบท่าน
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครเขาก็ ทหารก็เต็มไปหมดเลยนะ
สามสี่สิบคนเรายังนึกนะตายหาฉันจะมีชีวิตออกมาได้ไหมเนี่ย
สอสอหน้าใหม่คนแรก ไปคนเดียว สามสิบ ตอนนั้นวัยแค่ สามสิบ
ใช่ไหม เออคนเดียวแล้วไปคนเดียวด้วยนะไม่มีเพื่อนอ่า
เดินเข้าไปแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าก็รอประมาณสักเกือบชั่วโมง
ได้เข้าได้ได้เข้าไปพบ ก็ยอมรับว่าพลเอกสุจินดาเป็นสุภาพบุรุษนะ ครับ
ก็คือพี่ก็แนะนำตัวเพราะว่าท่านไม่รู้จักหรอกว่าเด็กคนนี้มันเป็นใคร
รู้ว่าเป็นสสคนหนึ่งอะนะเราก็บอกว่าเออเรามาอย่างนี้
เราเป็นใครแล้วเรามาเพื่ออะไร มาขอให้เขาอ่านหนังสือเนี่ย
ว่าจากพลตรีจำลอง เพื่อให้ขอให้ท่านเสียสละลาออก
เพื่อความสงบของบ้านเมืองไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ
แล้วก็อ่านอ่านเสร็จอ่านเสร็จท่านก็หันมามองเงยหน้ามามองหน้าพี่
แล้วก็บอกว่าขอโอกาสให้ท่านทำงานสักระยะหนึ่งได้ไหม
ถ้าไม่ดีเดี๋ยวท่านลาออกเอง บอกท่านตอนมันคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะ
มันขึ้นอยู่กับประชาชนประชาชนเขาเป็นผู้ร่วมเริ่มในการชุมนุม
แล้วก็เรียกนักการเมืองออกไป แล้วตอนนั้นพรรคพลังธรรม โดยพลตรีจำลองเนี่ย
ตัดสินใจ โดยกรรมการบริหารพรรค
ตัดสินใจเอาพรรคเข้าไปร่วมด้วยร่วมยืนเคียงข้างประชาชน
ดังนั้น ท่านก็ถามพี่ว่าแล้วถ้าท่านไม่ออกเนี่ย
จะเกิดอะไรขึ้น บอกการชุมนุมก็คงมากขึ้นใหญ่ขึ้น
งั้นคุณช่วยไปเจรจาได้ไหมขอโอกาสให้ผมทำบอกว่า
ก็ช่วยพูดได้นะจะออกไปพูดแต่ว่าเชื่อว่าไม่สำเร็จ
อยากให้ท่าน รีคอนซิเดอร์ หรือว่าคิดใหม่นะแต่เราก็เราก็จะ
แล้วท่านให้คำตอบอีกครั้งหนึ่งแต่เราก็จะออกไปบอกตามเนี้ยนะ
เราก็ออกไปถึงก็บอกพลตรีจำลองท่านก็บอกว่าคุณขึ้นเวทีไปแจ้งประชาชนเลย
ก็รูปที่เห็นยืนไฮปาร์คเด็กใส่อะไรผูกหางม้านั่นน่ะนะคะ
อายุสามสิบก็ก็บอกประชาชนประชาชนก็เลือกคือจน
กลายเป็นคำว่า เสียสัตว์เพื่อชาติณยุคนั้นนะ
นั้นพี่เนี่ยอยู่มากับการต่อสู้ เพื่อที่จะให้ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงตั้งแต่วันแรก
จนถึงวันนี้เนี่ย สามสิบ ปี สามสิบเอ็ด ปีเนี่ย
อุดมการทางด้านประชาธิปไตยพี่ไม่เคยเปลี่ยน นะ
จากอายุสามสิบปัจจุบันมาหกสิบ หกสิบเอ็ด ใช่หกสิบเอ็ดแล้ว
เดี๋ยวใกล้จะถึงวันเกิดแล้วด้วยหนึ่งพฤษภาคมใช่ไหม แล้วก็เป็นหัวหน้าพักการเมืองเองด้วย
พรรคไทยสร้างไทย สามสิบปีที่ผ่านมา คุณหญิงสุดารัตน์บอกมันมันเหมือนย้อนมาเหมือนเดิม ใช่
มันน่าสงสารประชาชน ประชาชนแพ้มาโดยตลอด มันเหมือนกับ เอ่อ เคยเห็นรถติดลมไหม
เคยฮะ อ่ามันจะเร่งเครื่องใช่ไหมเร่งเพื่อจะให้มันขึ้น
ประชาชนเนี่ยเร่งเครื่องแบบเร่งจนหมดแล้วหมดแรงเหนื่อยล้าแล้วยิ่งเร่งเท่าไหร่หลุมมันยิ่งลึก ลงไป
เปรียบเหมือนกันณวันนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจจากเผด็จการเนี่ย
เขียนเพียงว่าคนนอกมาเป็นนายก วันนี้เขียนเลวร้ายยิ่งกว่า
แต่ที่เลวร้ายที่สุดและไม่มีใครแตะเท่าไหร่ คือแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ที่เขียนเหมือนเป็นกะลาคอบประเทศไทยเอาไว้และเขียนโดยใคร
เขียนโดยคนที่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ที่รู้เทคโนโลยีแค่สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร
แต่คุณกำลังเขียนอนาคตให้กับคนรุ่นต่อไปยี่สิบปี
แต่ตรงนั้นยังไม่พอกำหนดหมดทำประเทศจะพัฒนาด้านไหนพัฒนาอย่างไร
และมีบทลงโทษด้วย อ่า ถ้าคุณไม่ทำตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
รัฐบาลไหนมาก็แล้วแต่ ไม่ทำตามแผนยุทธศาสตร์ชาติคุณมีความผิด
ภายในสามเดือนหกเดือนนายกอาจจะติดคุก
เฮ้ยเหรอ

คือคุณหญิงสุนรัฐกำลังจะบอกว่าถ้าเราจะจับตากันเรื่องที่ว่า
สวจะร่วมโหวตนายกได้อีกหนึ่ง

อ่าหรือว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
แต่เรื่องนี้เนี่ย
สำคัญที่สุดคือแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ใช่แล้วก็มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ซึ่งเหมือนโพลิโพโรที่

ตอนที่สมัยรัฐบาลของของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

คนเขียนกับคนมีอำนาจคนเดียวกัน
เรารู้แค่ว่าเขามีแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี

ตั้งแต่ปีหกสองที่หลังเลือกตั้งที่พี่

แล้วท้ายที่สุดก็ไปเล่นปาหี่กันในสภา

แก้ กติกาเลือกตั้งเพื่อให้ได้เปรียบเสียเปรียบกัน

สมมุติหลังการเลือกตั้ง

พูดตรงคือไม่มีทางรวมไทยสร้างชาติ
ของพลเอกประยุทธ์อยู่เลยที่ว่าจะทำแล้วทำ

คุณหญิงสุดารัฐกำลังบอกว่าขั้วใหม่ที่เป็นรัฐบาลเนี่ย
แน่นอนว่าเขาก็ต้องเดินตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
ไม่ว่าไทยสร้างไทยจะมีนโยบายอะไร จะทำแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่
มันต้องอยู่ในกรอบ นโยบายชาติ ยี่สิบ ปี ต้องอยู่ในกรอบ
ใช่แล้วก็ ถูกถูกแล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะ ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
กันแกล้งหรือล้มรัฐบาลที่มาจาก ขั้วตรงข้ามกับเขา
พอดีพี่ไม่ใช่คั่วตรงข้ามแล้วนะคั่วตรงข้ามกับเขาเนี่ย
เขาก็จะสามารถล้มได้ทันที ดังนั้นเนี่ยพี่อยากจะพูดอย่างนี้ว่า ครับ
อยากจะชวนประชาชนคิด เราเนี่ยอยู่ในสงครามการแย่งอำนาจ
ของการเมืองสองคั่วเนี่ยมาสิบเจ็ดปีแล้วนะตั้งแต่รัฐบาลปีสี่เก้า
ฝั่งหนึ่งคือเผด็จการทหาร ฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นประชาธิปไตยบ้าง
เป็นนักเลือกตั้งที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยบ้างผัดกันผัดกันครองอำนาจนะคะ
แต่ต่างทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาของของตัวเอง ประชาชนแพ้มาตลอด
ปีมานี่ทำไมพี่ถึงบอกประชาชนแพ้มาตลอดจริงแพ้มาเก้าสิบปีแล้วแหละนะ
แต่สิบเจ็ดปีนี้มันรุนแรงมากขึ้นแบ่งคั่วแบ่งฝ่ายแต่ก่อนแบ่งซ้ายแบ่งขวา
ดังนั้นวันนี้เนี่ย เราจะเริ่มเห็นแล้วการกระแสการโจมตีระหว่างกันสองสองขั้ว
ฝั่งหนึ่งจะอยู่ต่ออีกฝั่งหนึ่งจะขอมาทำขอกลับมาทำนะ
ดังมันจะทำอะไรให้เกิดขึ้นมันเสี่ยงมากที่จะเกิดความขัดแย้งในการเมืองต่อเนื่อง
สร้างสงครามครั้งใหม่จบการเลือกตั้งเกิดสงครามความขัดแย้งต่อไป
และอาจจะนำมาซึ่งมาสู่ คนที่เขาจ้องที่จะใช้อำนาจไม่ว่าจะใช้อำนาจทางรัฐธรรมนูญมา ล้มรัฐบาล
หรือไปถึงการจ้องที่จะรัฐประหาร ซึ่งพี่ไม่อยากให้เกิดแม้แต่ความขัดแย้งหรือความสูญเสียอะไรอีกเลย ครับ
นี่คือสิ่งที่มันเป็น
เราต้องหยุดสงครามสองคั่วนี้ให้ได้
ดังนั้นเนี่ยทำไมไทยสร้างไทยจึงเสนอตัวเองว่าเป็นทางรอด
พี่ไม่ใช่คู่ขัดแย้งและพี่ชัดเจนว่าหนึ่ง เราไม่เป็นที่เหยียบยืนให้พระเด็จการ
ลุงคนไหนก็ไม่สามารถที่จะกลับมา ในการที่จะมาบริหารหรือทำร้ายประเทศต่อ
นี่คือเราประกาศชัดเจนเป็นพักที่ประกาศชัดเจนนะคะ
และขณะเดียวกันเราก็ไม่ต้องการให้
เราคนไทยไม่มีทางเลือกต้องเลือกฝั่งหนึ่ง
ไม่เลือกก็ต้องไปเลือกอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นอย่างนี้มาสิบเจ็ดปีผัดไปผัดมาเนี่ย
แล้วมันออกจากหลูบความขัดแย้งได้ไหม
ถ้าเลือกอีกฝั่งหนึ่งเดินหน้าไปสู่ความขัดแย้ง
เดินหน้าไปสู่โอกาสที่จะมีคนอาจจะ หาเหตุมาทำรัฐประหารอีก
ดังนั้นวันนี้เนี่ย เลิกกรอบความคิดอย่างเดิมว่าต้อง เลือกแค่สองขั้วเดิมนะ
ต้องเลือกพักเดิมซึ่งเป็นภาพที่วันนี้แม้แต่สื่อมวลชนก็จับจ้องอยู่แค่นี้แหละ
ต้องเลือกพรรคเดิมๆนะ ซึ่งมันมันตันทุกทางอะเลือกอย่างเดิมอะ
ชีวิตสิบเจ็ดปีต้องถามว่าดีขึ้นหรือเลวลงเศรษฐกิจดีขึ้นหรือเลวลง
แต่พักพักที่สร้างใหม่เนี่ยอย่างไทยสร้างไทยเนี่ย
เราประกาศเลยว่าเลือกเราไม่ได้คนที่ทำงานไม่เป็นคนที่เคยทำร้ายประเทศ
เลือกเราไม่ได้คนที่ จะทำนำไปสู่เหตุการณ์ที่จะเกิดความวุ่นวาย
ไปสร้างวิกฤตใหม่เพิ่มเราเป็นทางรอดและทางออก
และ เมื่อ เราพาประชาชนเราชวนประชาชนนะเราพาไม่ได้นะต้องชวนนะ
ประชาชนออกจากสงครามสองคั่วไปสร้างประเทศไทยกันใหม่

ไอ้สิบเจ็ดปีถ้าย้อนไปตรงนั้นที่คุณหญิงสุดารัตน์บอกเนี่ยว่ามันเป็นสงครามสองขั้วเนี่ย
คุณหญิงสุดารัฐก็เคยอยู่ในในขั้วใดขั้วหนึ่ง อยู่ตรงนั้น
ก็ใช่ไงถึงเห็นว่าวันนี้เนี่ยมันสิบเจ็ดปีมาแล้ว
วันนั้นเนี่ยเราก็ต่อสู้ต่อสู้ในลักษณะที่เรียกว่า
เราหวังว่าท้ายที่สุดเนี่ย มันจะกลับคืนสู่ภาวะปกติ
ประชาชนประเทศมันจะเดินหน้าได้จะรอด
แต่เมื่อมันไม่ใช่แล้วเนี่ยแล้วมันเกิดเหตุที่เราเคยคุยกันครั้งที่แล้วกับตัวพี่ ครับ
พี่ก็ต้องถอยออกมาพอถอยออกมาแล้วเนี่ย
มันถึงมองเห็นว่าเฮ้ย มันไม่ใช่อยู่กลางฝุ่น
ตอนอยู่กลางฝุ่นเรามองไม่เห็น พอเราถอยออกมาเนี่ย
เราถึงเห็นว่า เศรษฐกิจคือประชาชนก็แย่นะ
เศรษฐกิจมันแย่ประชาชนก็ย่ำแย่
มันแก้ไม่ได้หรอกเศรษฐกิจถ้าเราแก้ความขัดแย้งทางการเมืองไม่ได้
ผมขอพักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
สิ่งต่างที่คุณหญิงสุดารัฐเล่าให้ฟังเนี่ย
รวมทั้งประวัติศาสตร์ทางการเมืองนี่
ปีในชีวิตการเมืองผ่านปฏิวัติมาสามครั้งใช่ไหมฮะ ตั้ง
ตั้งแต่รอบแรกตอนเป็นสอสอครั้งแรกเลยด้วยซ้ำตอนนั้น

โมเดลยังไงนโยบายยังไงในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองของภาคไทยสร้างไทย

หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัฐต่อนะฮะ

หลังการเลือกตั้งมันก็เป็นสองคั่วอย่างนี้อีก

ถึงแม้ว่าเราเป็นพักใหม่นะ
แต่คนทำงานเนี่ยล้วนมีประสบการณ์ นะ
แล้วก็รู้ว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้น

ตั้งแต่สมัยพลังธรรมไทยรักไทยนะ

ดังนั้นเราอย่างแรกเราเสนอตัวว่า

เป็นทางรอดเพราะ เรา ไม่ อยากให้ประชาชนเนี่ย

อยากพาประชาชนออกจากสงครามสองขั้ว

เรากำลังพาประเทศไปเจอสงครามครั้งใหม่ที่อาจจะใหญ่กว่าเดิม
ดังนั้นถ้าเลือกไทยสร้างไทย
ซึ่งเป็นพักการเมืองใหม่
ไม่ ต้องบอกว่าเลือกไทยสร้างไทยเนี่ย
ไม่พาประเทศไปติดล็อกติดหล่มแล้วกันนะ
ไม่สามารถที่จะ ไปเจอ วิกฤต
และไม่ต้องไปเจอกับการบริหารหวยที่ผ่านมา
คือกำลังจะบอกว่าไม่ต้องไปเจอวิกฤตเก่ากับไม่ต้องไปเจอวิกฤตใหม่

คือต้องถามใช่คือต้องถามว่าสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาประชาชนพอหรือยัง

ครั้งที่แล้วอาจจะไม่พอใจขั้วหนึ่งก็ไปเลือกอีกขั้วหนึ่ง

ทำไมต้องบังคับให้ประชาชนเลือกแค่นี้
พี่เข้าใจว่าสื่อเองก็มองแค่สองขั้วใหญ่

แต่วันนี้เนี่ยพี่เนี่ยเสนอตัวเป็นทางรอดนะ
ว่าถ้าเลือกไทยสร้างไทย ไม่ต้องเสี่ยงปฏิวัติ โดนปฏิวัติ ไม่ต้องเจอ คนที่ทำปฏิวัติกลับมาทำงาน แล้วก็ มี
ประสบการณ์มีนโยบายที่ดีที่พาประเทศไทยรอดได้จริง
สร้างชัยชนะให้กับประชาชนอย่างแท้จริง
พี่ไม่รู้หรอกนะว่าการพยายามขายความคิดนี้เนี่ย

แต่พี่อยากจะบอกว่าถึงเป็น พรรคใหม่
แต่เราสามารถพาประชาชนและประเทศรอด
และที่พี่มาทำการเมืองครั้งนี้เนี่ย
พี่ไม่เอาอะไรละพี่ทำให้ไม่ได้ทำเอา
พี่ทำเพราะเหตุผลสองอย่างก็คือหนึ่ง
พี่ออกไปกอดคนเยอะแยะแล้วกอดมาสามสิบปี
ประชาชนเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาพี่โดยเฉพาะใน สามสี่ ปีหลังเนี่ย
มาร้องไห้มากอด
หยดน้ำตาที่เขาติดอยู่บนเสื้อพี่เนี่ย
มันเหมือนกับเป็นพันธสัญญา
มันเป็น สิ่งที่เขาฝากความหวังกับเรา
ว่าเขาทุกข์นะอย่าทิ้งเขาแล้วเราต้องแก้ให้ได้
อันที่สองเนี่ยพี่ทำการเมือง เรียกว่า
เหมือนคนอย่างคิดอย่างคนเป็นแม่แล้วกัน
ลูกพี่เนี่ยถามปัญหาถามอนาคตของประเทศพี่ตอบไม่ได้นะ
ดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าวันนี้พี่ก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของพี่ในการสร้าง
ประเทศสร้างทางเลือกใหม่ เพื่อให้ประเทศสร้างประเทศที่มันดีขึ้นกว่านี้เนี่ยให้คนรุ่นต่อไปนะ
ดังนั้นอันนี้เนี่ยเลือกเราไม่เดินหน้าไปสู่วิกฤต
และพี่เอง สามารถที่จะ ประสาน คนหลากหลายให้มาร่วมกัน
มองจุดเดียวกันว่าเอาประเทศให้รอดก่อนอย่ามาขัดแย้งกัน
เรื่องที่สองก็คือต้องแก้รัฐมนูล
ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยยังไม่มีสสสักคนนะ
แต่เราได้เสนอกฎหมายเข้าสภาไปแล้วสี่ฉบับ
หนึ่งในนั้นก็คือแก้ไขรัฐมนูลให้เลือกตั้งสส
รัฐธรรมนูญถ้ามาจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่มีใครยอมรับ
ต้องมาจากประชาชนนะคะ
ให้ประชาชนคืนอำนาจให้ประชาชนเขียนซะ
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดไม่ควรจะมาจากปลายกระบอกปืนของ

แต่ควรจะมาจากปลายปากกาของประชาชน
และในนั้นระบุด้วยว่าคนที่ทำรัฐประหาร
คือกบฏต้องได้รับโทษสูงสุด
นี่คือสิ่งที่มันต้องดึงประเทศไทยให้กลับไปอยู่ในระบบสากล
ให้ปกติสุข ยุติความขัดแย้งการเมืองสองขั้ว
นะอันนี้พี่มั่นใจว่าพี่ทำได้
และกลไกรัฐมนูลเราก็ใส่ไปแล้ว

ซึ่งไปแตะก็จะเกิดความขัดแย้งอีก
อะไรที่ลดความขัดแย้งได้คนทะเลาะกันเยอะแล้ว

แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างพาประเทศให้รอดก่อน
แล้วตรงไหนที่ยังไม่พอใจมาว่ากันฟังกันเยอะฟังกันเยอะ
และประเด็นที่สามที่จะทำให้ประเทศรอดก็คือ

เราต้องเปิดโอกาสที่จะรับฟังและให้ทุกฝ่ายเข้ามาร่วม
ทั้งน้องนักศึกษามาช่วยกันมาคิดแล้วก็ไม่ใช่ไปสร้างความขัดแย้งสร้างความเกลียดชังต่อเนื่องอีก
วันนี้เราเกลียดชังกันมาแบ่งคั่วกันมาสิบเจ็ดปีเนี่ยประเทศพังไหม
วันนี้ถ้ายังเลือกกันแบบเดิมพักเดิมที่เป็นคู่ขัดแย้ง
จบการเลือกตั้งคือการเริ่มต้นสงครามครั้งใหม่
ไทยสร้างไทยจะไม่ปล่อยให้ประชาชนเกิดสงครามอย่างนี้เราจะมาสร้างชัยชนะให้ประชาชน
ทีนี้ที่คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าไทยสร้างไทยคือทางรอดและทางเลือกใหม่ ใช่

สองขั้วเนี่ยไม่ใช่มามามาเลือกตรงนี้เนี่ยแต่ในขณะเดียวกัน ไทยสร้างไทย หรือคุณหญิงสุดารัตน์ก็พยายามบอกตลอดว่า
ฝั่งนั้นเผด็จการฝั่งนั้นปฏิวัติฝั่งนั้นอย่างนี้ ฝั่งนั้น อย่างนี้ แล้วคือมันจะไม่กลายเป็นว่าไทยสร้างไทยเองก็ เอาเอาตัวไปเป็นศัตรูกับทั้งสองฝั่ง นี่คือหลักการนี่คือ หลักการ
เรียนอย่างนี้ค่ะสิ่งที่พูดเนี่ยมันข้อแรกนี่คือหลักการประชาธิปไตยเราเราจะปกครองในระบอบนี้ไหมตัวบุคคลไม่เป็นไรเลยนะพี่ไม่ได้มีปัญหากับตัวบุคคลคนใดคนหนึ่งเลยนะคะแต่หลักการประเทศมันต้องมีถูกไหมคะเราจะไปสนับสนุนให้ไปเห็นดีเห็นงามกับการยึดอำนาจเนี่ยพี่ยืนต่อสู้อย่างนี้มาตลอดไม่ใช่เพื่อตัวพี่เอง
สามสิบปีมาเนี่ยเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยได้ ประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่เพื่อพี่แต่เพื่อประชาชน ส่วนที่สองมันเป็นความจริงไหมที่สิบเจ็ดปีมาเนี่ยเราเลือกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่พี่เคยอยู่อะนะ แล้ว มันไม่เคยทำงานได้เลยอะมันทำงานได้แค่ปีสองปีแล้วก็ถูก ถูกยึดยึดอำนาจแล้วก็ยาวกันมาอีกยึดอำนาจ
แต่ละครั้งประเทศถอยหลังไปเท่าไหร่ประเทศตกต่ำไปเท่าไหร่ประชาชนยากลำบากไปเท่าไหร่ และสองขั้วขัดแย้งนี้ครั้งนี้เป็นสงครามครั้งสุดท้าย พี่ไม่สามารถที่จะ ไปห้ามความคิด ของคนทั้งสองขั้วได้ สงครามครั้งสุดท้ายเลยวันนี้ สงครามครั้งสุดท้ายคืออะไรฮะ

ก็อาจจะมองพักเก่านะพักที่เป็นคั่วความขัดแย้ง
ก็อยากจะชวนประชาชนให้เราขอเป็นกองหน้า
ในการพาออกจากสงครามนี้
ให้ประชาชนมองว่ามันไม่ได้มีตัวเลือกแค่สองคั่ว
ถ้า เลือกไทยสร้างไทยอย่างถล่มทลาย
ประเทศจะไม่เจอทั้งเรื่องความขัดแย้งและไม่เจอเรื่องการรัฐประหาร
และไม่เจอเรื่องของ สิ่งที่เลวร้ายที่เราถูกกระทำมาแปดปี
คือถ้าเลือกห้าคนสิบคนอะไรพวกนี้ไทยสร้างไทยเข้าไปแก้เรื่องพวกนี้ให้ไม่ได้
มันไม่พอเสียงไม่พอขอแบบถล่มทลาย
ถ้าขอแบบถล่มทลายหัวหน้าพักก็เป็นนายกได้ด้วย
พร้อมเป็นนายก นโยบายมีอะไรยังไงบ้าง พร้อม
เดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมา เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะบอกไม่หมด โอเค
ช่วงหน้าพักครู่เดียวถ้าอยากจะให้เขาเลือกแบบถล่มทลาย
และหัวหน้าพักก็พร้อมเป็นนายกด้วยจะเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆ
ปลดล็อกให้กับประเทศเนี่ย อีกสักครู่กลับมาฟังฮะ
การเมืองสองคั่วเนี่ยไม่พ้นเจอปัญหาเดิม
ต้องเลือกไทยสร้างไทยแบบถล่มทลาย ใช่ค่ะ

ทั้งสองใบทุกเขตให้ถล่มทลายค่ะ

นโยบายต่างที่จะทำให้ประชาชน

ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ

เราจะสร้างโอกาส

ส่งเสริมให้ประชาชนทำมาหากินได้สะดวก
นะคะเราเนมตัวเองว่า

หมายถึงคนทั่วๆไปนี่แหละ

แรงงานจนไปถึงเกษตรกรคือ

ด้วยระบบอำนาจนิยม

จนทำให้เขาทำหากินยากนะคะ

ช่วยคนตัวเล็กนะคือประชาชน
ส่วนใหญ่ด้วยการ

จากพันธนาการก็คือ
กฎหมายที่กดทับเราได้เสนอกฎหมาย

จะแขวนหรือพัก

ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ระดับต้นนะ
ที่มีใบอนุญาตมากที่สุดในโลก

เลอะเทอะคือมีกฎหมาย

ยากใบอนุญาตคือใบไม่อนุญาต
เพื่อจะได้มีโอกาสลีดไถ
ถ้าผมจะทำมาหากินผมต้องไปขอใบอนุญาต
ถูกเอาพี่ยกตัวอย่างเรื่อง

พี่ยกตัวอย่างเรื่องคุณจะเปิดร้านอาหาร

ต้องขอสองใบนะอยู่ในร้านเดียวกันนะต้องขอ

ทำคู่กันเป็นเส้นขนาน นะ ครับ

เกณฑ์ได้ไหมขายใกล้วัดใกล้โรงเรียนได้ไหม

มันมีบังคับใช้ในกฎหมายส่วนอื่นอยู่
ถูกคุณทำไมต้องไปทำอีก

ออยที่ต้องไปขอมีอย่างเดียว

เป็นการจดแจ้งเจ็ดวันขายได้เลย
อาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอาง

จะเขียนไว้หมดเลยว่าถ้าคุณจะผลิต

โฆษณาอะไรได้โฆษณาอะไรไม่ได้

มันจะต้องให้ทันโลกและให้แข่งขัน
กับ ต่างประเทศได้

เอาสลากมาติดที่สินค้าตัวเอง

เขาให้ห้ามคุณใส่สารกันบูด

จับได้ปั๊บโทษแรงแบนเลย

แล้วเจ็ดวันที่เจ็ดวันที่ประกาศไว้ก็คือเพื่อให้
เจ็ดวันไปจดแจ้งเขาเรียกว่าจดแจ้ง จดแจ้ง
คือเหมือนกับใช้ตัวคุณนี่แหละ
บังคับตัวเองแต่ถ้าคุณทำผิด
คุณโดนแน่แน่ โดนแน่ๆโดนโทษแรงด้วย

เราจะต้องแก้หนี้เติมทุน

พวกท่องเที่ยว แล้วก็ พวกวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
เราจะตั้งกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนสร้างไทยสามแสนล้าน
แสนล้านอย่าตกใจนะว่าอุ้ยสุดารัฐจะไปเอาเงินจากไหน
กู้ไม่หมดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
จะมาตั้งเป็นไม่ต้องไปกู้เพิ่มจะมาตั้งเป็นกองทุนใช่
แต่กองทุนเนี่ยเราปลดล็อกความยากซะ
มากนะมากที่สุดด้วยมากกว่า sector อื่น
แต่กู้เงินได้แค่สี่แสนลายนอกนั้นต้องกู้นอกระบบ
ดังนั้นกองทุนนี้เอามาและรัฐอย่าบริหารเอง
เอาเอกชนสภาหอการค้าสภาอุตสภาต่างๆเนี่ย
เขามาช่วยบริหารเพราะเขาจะรู้ว่าใครมีศักยภาพแค่ไหนควรจะเป็นยังไง
ทำให้เขาระเบิดการทำมาหากินได้อย่างคล่องตัว
หนี้นอกระบบโหดไหมโหดแสนโหดถ้าเดินไปแม่ค้าข้างๆไทยรัฐเนี่ย
ร้อยละยี่สิบต่อเดือนนะ แล้วทวงก็ทวงก็โหดด้วยอ่านข่าวอยู่ทุกวัน
บางทีแทงกันตายก็มี ใช่ขณะที่คนรวยเนี่ย
เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วเมื่อไหร่คนรวยคนจนจะหายจนสักทีหนึ่ง
ดังนั้นเราตั้งกองทุนคนตัวเล็ก
กองทุนนี้อยู่ในสามแสนล้านเนี่ยใช้เงินไม่เยอะนะคะ
กองทุนนี้จะช่วยล้างหนี้นอกระบบให้กู้ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น
บาท ดอกเบี้ยเหลือเพียงร้อยละหนึ่งต่อเดือน อืม
ก็ได้ตั้งสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วรัฐก็กำไรแล้วนะ
ถูกไหมแต่ว่ามันช่วยคนตัวเล็กให้เขาปลดหนี้นอก
ระบบได้และมีเงินไปทำทุนต่อได้ และ ตราบใดที่ อืม
ไม่ต้องมีหลักทรัพย์เข้ามากันนะ ไม่ต้องมีบุคคลเข้ามากัน ครับ
ตราบใดที่เขาไม่เบี้ยวหนี้เขาไม่ตั้งใจที่จะโกง
เขาจะอยู่ในระบบนี้ไปตลอดชีวิตดังนั้นไทยสร้างไทยไม่แจกบัตรคนจน
แต่เราจะแจกบัตรเครดิตประชาชนเพื่อให้เป็นเงินด่วนที่อยู่ข้างตัว
เดือดร้อนเงินเมื่อไหร่เอาไปใช้ดอกเบี้ยถูกคนจะได้ตั้งตัวได้
มีเงินไปทำมาหากินล้างหนี้นอกระบบได้ นี่แก้หนี้เติมทุนนะคะ
จนไปถึงประชาชนตัวเล็กเนี่ยจะต้องได้รับสิทธิพิเศษเหมือนกับที่ต่างชาติมาลงทุน
เดี๋ยวผมมีอีกหลายเวทีไทยรัฐก็มีอีกหลายเวทีเดี๋ยวจะเชิญมาคุยนโยบายเพิ่มเติม
เวลาผมจะหมดผมเลยอยากขอถามเรื่องนี้ก่อนนะ คือเรื่องของการจะมาทำต่างๆพวกนี้เนี่ย
อย่างที่เราคุยกันต้องได้สอสอแบบถล่มทลายใช่ไหมทีนี้ไทยสร้างไทยจะส่งกี่เขตกี่พรรคอะไรยังไง
ส่งพักเดียว จะถามว่าส่งส่งแคนดิเดตนายกกี่คนด้วย
แคนดิเดตนายกเราจะส่งสามคนนะคะ วันนี้เราประกาศชื่อแล้วนะคะมีใครบ้างฮะ
ที่เราจะเปลี่ยนเชฟ เศรษฐกิจจากสามเหลี่ยมรวยกระจุกจนกระจาย
เราจะเปลี่ยนให้เป็นลูกรักบี้รวยจนนิดเดียวแต่คนตรงกลางพออยู่พอกินไม่มีหนี้นะคะ
คนที่สามก็ นตสิทธาธิวารีนะคะสามคนค่ะ สิทธาจะเป็นคนเชื่อมเจน
เพราะพี่บอกแล้วว่าเรามาสร้างพักด้วยความเสียสละ เรามาเป็นแค่เสาเข็ม
เรากำลังจะเชื่อมให้คนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาทำงาน
แต่แคนดิเดตนายกคนที่หนึ่งและถ้าต้องโหวตต้องเสนอชื่อในสภาก็คือชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์หัวหน้าพรรคใช่ไหม
ก็ มติเขาเป็นแบบนั้นนะคะค่ะ พร้อม สี่สสเขตเนี่ย สามร้อยแก่ สสเขตแล้วฮะสี่ร้อยเขต
เพราะว่าก็ยอมรับว่ามันมีข้อผิดพลาดในบางจุดที่ทำให้บางจังหวัดเราส่งไม่ได้
พอมีข้อผิดพลาดจากการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะซึ่งมันก็ต้องยอมรับตามสภาพนะคะ

ต้องคาดหวังให้ได้มากที่สุดสิคะถึงชวนประชาชนว่าวันนี้ ไทยสร้างไทยกาให้ตัวเองไม่ได้
ถ้าเชื่อแบบนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกสองคั่วเดิม

เลือกไทยสร้างไทยให้ถล่มทลาย
เราพาให้ประชาชนชนะให้ประเทศรอดอย่างแน่นอน
สมมุติไม่ว่าจะขั้วไหนก็แล้วแต่สมมุติถ้าเขาได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าเราเราไม่ถึงแล้วเขามาชวนร่วมรัฐบาลเนี่ย
คั่วเดิมไปร่วมกับเขาได้ไหม
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะพี่ยืนหลักการชัดแล้วตั้งแต่ต้นต้นเลย

พี่ไม่มองเป็นพักนะเรื่องพักเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเราไบแอสนะ
เราก็ให้ความแฟร์พี่มีเฉพาะตัวบุคคลเท่านั้นเอง
เราไม่สามารถที่จะไปยกมือให้เขาได้เอาอย่างนี้แล้วกันเอาแค่นี้ถูกไหมมันชัดเจน
คือว่าถ้าถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่พักไหน

หรือไม่โหวตนายกให้อยู่แล้ว
หลักการนะคนที่เคยทำรัฐประหารมานะเราไม่สามารถสนับสนุนได้จริง

ก็ลุงคนไหนก็แล้วแต่ที่ทำรัฐประหารมาเนี่ยนะ

ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ย
พี่ไม่อยากจะพาประเทศไป

ก็ต้องดูว่า อีกขั้วหนึ่งเนี่ย
เขาต้องการเดินประเทศแบบไหน

พี่ไม่ได้บอกเลยว่า
วันนี้พี่ไม่ประกาศจับคั่วกับใคร
พี่ขอจับมือกับประชาชน
แล้วก็ให้ประชาชนเลือกเราอย่างถล่มทลายครับ

เลือกเราให้มากที่สุดทั้งเขตทั้งคนนะ

ขอจับมือกับประชาชนก่อน ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไทยรัฐทีวีมีอีกหลายเวทีนะฮะแล้วเชิญมาใหม่วันนี้ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมิครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป